งงกำลังรีบเข้ามาลืมใส่หน้ากงหา
ไม่กำลังหาหานี่อยู่ โทษทีนะครับ
เมื่อกี้ตอนพักไปเนี่ยคือจะบอกว่า
หิวก็เลยออกไปหาขนมกิน
ก็เลยปัดปัดปัดปัดอยู่ เสร็จพอเข้ารายการก็เลยสวัสดีครับแบบ
เราสองคนจัดรายการอะครูอ้วนเขางงนะเธอทำไมอะ
อยากจะเอาอะไรขึ้นมากินก็เอามากินเนี่ยคุณอ้วนก็บอก

เจอเจอเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันแบบว่าฉีกกฎพิธีกรทุกอย่าง
ดีร่าเริง สดชื่นแล้วก็

เขาเรียกว่าคือออกนอกกรอบไง

ชีวิตมันจะดูแบบว่ามีสีสัน

ก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มาเจอคุณสองคน

เดี๋ยวคิดใหม่อีกทีแล้วกัน

เดี๋ยวบทนางง่วงนางก็จะไม่อ่าน จริงเหรอ
ต้องหาอะไรให้นางยัดปากไปก่อนค่ะเดี๋ยวนางมีแรงนางจะอ่านข่าว

มีแรงอ่านข่าว โอ้โถ มันหิวมาก
กินไปนิดเดียวเองเมื่อเช้ากินข้าว
ห้ามให้เธอไม่กินล่ะแล้วถึงเวลามาจัดรายการตอนเย็นเหมือนคนจะตาย